มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนโพสต์คลิปเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนร้ายเข้าไปทำอะไรแบบนี้นะคะ
มีน้องคนหนึ่งเขาเป็นสาวประเภทสอง

อายุ ยี่สิบสอง ก็นอนพักรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วย
แล้วก็คุณหมอให้ยาก็จะสลึมสลือหน่อยมึนยา
ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ด้วยนะแล้วก็มีผู้ชายคนนี้
เนี่ยค่ะ อยู่ดีเดินเข้าไปแล้วก็ถามน้องว่าแฟนอยู่ไหน
แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อ จับหน้าอก
อีกมือนึงก็ล้วงเข้าไปจับอวัยวะเพศ
น้องเขาบอกว่าพยายามจะร้องให้คนช่วยแต่คือไม่มีแรง
มึนยาที่หมอรักษาอยู่อะค่ะเนี่ยดูสิเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
เนี่ยดูสิในห้องผู้ป่วยแท้ผู้เสียหาย
น้องเพลงนามสมมุติอายุยี่สิบสองปีเป็นสาวประเภทสองนะคะ

ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ

ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ค่ะ
เกิดขึ้นอีกวันหนึ่งก็คืออังคารที่ห้ามีนาคม
หลังจากหมอฉีดยาให้ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ก็ถูกส่งตัวมาพักในห้องรวมคนไข้ชายของโรงพยาบาล
ทีน้องเพลงมีคนเฝ้าไข้ก็คือแฟนนุ่ม
แต่จังหวะที่ถูกลวนลามแฟนนุ่มขอกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด

แล้วช่วงที่น้องเพลงนอนพักอยู่บนเตียงอะค่ะผู้ชายคนนี้มาเลย
อายุสักประมาณสี่สิบได้นะคะ เขาเป็นคนที่รับจ้างเฝ้าไข้ให้กับคนไข้เตียงข้างๆ
ดังนั้นเขาเห็นไงว่าปกติน้องเพลงจะมีแฟนเฝ้าครับ
พอแฟนไม่อยู่เท่านั้นแหละมาเดินมาเลยแล้วถามน้องเพลงด้วยนะว่า
แฟนไปไหนอะ อืม เนี่ยระหว่างถามก็เดินไปรูดม่านปิดทางด้านปลายเตียง
แล้วผู้ชายคนนี้เอามือสอดไปใต้ชายเสื้อจับเข้าไปที่หน้าอกของน้อง
แล้วผู้ชายคนนี้พยายามจะใช้ปากดูดหน้าอกน้องอีกมือนึงก็ล้วงไปที่อวัยวะเพศของน้อง
น้องเพลงบอกว่าพยายามร้องให้คนช่วยนะคะ อืม
แต่เสียงมันไม่ออกอะคุณภาคภูมิน้องเขาบอกมีฤทธิ์ยา
คุณหมอให้ยาแล้วมันมึนมากครับถูกลวนลามอยู่เป็นสิบนาทีอะโอ้โห
แต่น้องเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานค่ะ อืม
แล้วก็โชคดีที่พยาบาลเดินมาพอดีมาเอายาให้คนไข้เตียงข้าง
ก็เลยบอกพยาบาลว่าถูกลวนลามอืมพอแจ้งกับทางพยาบาลผู้ชายคนนี้
ขอโทษ ขอโทษแบบเนี้ย นี่ไง ยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วอ้างว่าอะไรรู้ไหมดื่มเหล้ามาสองเป๊ก
อารมณ์ชั่ววูบ น้องเพลงบอกไม่ยกโทษนะคะ
ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะให้คุณพ่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ที่สพเมืองภูเก็ตตั้งแต่กลางดึกวันเกิดเหตุนะคะอืมช่วงบ่ายวันนี้
ตำรวจเจ้าของคดีมาพบน้องเพลงที่โรงพยาบาลเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกผู้ชายคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหานะคะ อืม
คือระหว่าง๑๐นาทีที่ถูก
ชายคนนี้ลวนลามเนี่ยเธอต้องพยายามแทบตายกว่าจะไปคว้าโทรศัพท์มาถ่ายคลิปได้

นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ระบุว่าผู้ป่วยคนนี้มีอาการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ
อาการของผู้ป่วยก็คือมีผื่นตามลำตัว
จึงต้องฉีดยาแก้แพ้ให้
ซึ่งฉีดยาแก้แพ้ไปแล้วคนป่วยก็จะมีอาการซึม
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้ร้องโวยวายขอความช่วยเหลือ
พยาบาลได้แจ้งหัวหน้าเวรพยาบาลให้ทราบ
แล้วก็รีบเข้ามาช่วยซึ่งพบผู้ต้องสงสัยได้เรียก
มาสอบถาม และยอมรับว่าเป็นคนทำอนา
จารผู้ป่วยจริงอ้างว่าเมา หลังฟังรายละเอียดแล้วหัวหน้าเวรได้นำชายคนดังกล่าวไปขอโทษผู้ป่วย
โดยการยกมือไหว้ซึ่งทราบว่าผู้ก่อเหตุ
ทางญาติของผู้ป่วยรายหนึ่งได้จ้างมาเฝ้าไข้
ซึ่งเป็นการติดต่อกันเอง
ไม่เกี่ยวกับการเฝ้าไข้ของโรงพยาบาล

จากนั้นพยาบาลหัวหน้าตึกได้ย้ายผู้เสียหายไปอยู่อีกตึกหนึ่งนะครับ
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
แต่ทางญาติก็ไม่พอใจได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
และต้องการให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ

พยาบาลหัวหน้าตึกได้ไปพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
สั่งห้ามเข้ามาเฝ้าผู้ป่วยในโรงพยาบาลอย่างเด็ดขาด

รวมทั้งผู้บริหารโรงพยาบาลให้ทราบ
เพราะทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง
และก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เช่นกัน
คือผู้เสียหายก็แจ้งโรงพยาบาลก็แจ้ง
ข้อหาก็คือกระทำอนาจารย์ในสถานที่ราชการ
เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะสม

ตอนนี้ได้กำหนดมาตรการป้องกันเหตุเพิ่มเติมด้วยนะครับ
โดยจะตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่จะมารับจ้างเฝ้าไข้

ต้องมีบัตรต้องแลกบัตรประชาชนเอาไว้ด้วย
ประเด็นสำคัญก็คือเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว
และมีสาวประเภทสองที่มาพักรักษาตัวร่วมกับผู้ชาย

ก็ต้องนอนเตียงที่ใกล้กันอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนแล้วทีนี้ถ้าเป็นสาวประเภทสอง
ก็จะให้ไปนอนใกล้กับเคาน์เตอร์พยาบาล
เพื่อจะได้เป็นการกวดขันนะครับ
ส่วนผู้ที่มารับจ้างเฝ้าไข้ก็ต้องมีฐานข้อมูลให้ชัดเจน
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ในระบบของโรงพยาบาลอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคน
แต่เดี๋ยวจะทบทวนให้เข้มงวดมากขึ้น
และจากนี้ไปถ้าจะมาเฝ้าไข้ใครก็ตามเนี่ย
ก็ต้องมีการแลกบัตรก่อนจะได้รู้ตัวตนกัน
ค่ะ ทีนี้ค่ะช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ชุดสืบสวนสพเมืองภูเก็ต
นำตัวนายพิชิตพิมพ์หอมอายุห้าสิบเจ็ดปีมาพบพนักงานสอบสวน

นายพิชิตรับสารภาพว่าลวนลามจริง
เพราะว่าวันเกิดเหตุไปรับจ้างเฝ้าไข้ผู้ป่วยที่อยู่เตียงข้าง
แล้วก็ดื่มสุราเข้าไปด้วย
เห็นน้องเพลงสาวประเภทสองหน้าตาดี
ก็เลยเกิดอารมณ์เข้าไปกอดจูบรูปคลำที่หน้าอก

นายพิชิตบอกว่าตัวเองทำอาชีพรับจ้างเฝ้าไข้มาสองปีแล้วนะคะ
ค่าจ้างเนี่ยครั้งหนึ่งก็ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท
พอสอบปากคำเสร็จพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารในสถานที่ราชการ
แล้วก็ส่งตัวนายพิชิตไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป